ไปที่ลำปางที่ลำปางเนี่ยนะคะพาไปที่อุทยานแจ้สอน
เขามีเป็นต้นทรายใหญ่เลยนะอายุเป็นร้อยปี
แล้วตามกิ่งก้านสาขาของต้นไสนะคุณผู้ชม
มีรังพึ่งหลวงป่าเนี่ยเป็นร้อยรังเลยค่ะ
เพราะว่าพึ่งหลวงป่าเขาหนีควันจากไฟป่า
แล้วดูสิเนี่ยมาทำรังอยู่บนต้นไสต้นนี้ค่ะ
ต้นไซต้นนี้เนี่ยนะคะอายุร้อยกว่าปี
อยู่ในพื้นที่ป่าบนภูเขาเหนือน้ำตกแม่ปลาย
ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน
ที่อำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางนะคะ
ซึ่งอยู่ห่างจากชุมชนบ้านขามสักประมาณหกกิโลเมตร
แล้วดูสิคะมีรังพึ่งหลวงป่าเนี่ย
ลองนับดูเนี่ยนะคุณได้ประมาณนักสองร้อยกว่ารังได้
คืออยู่ตามกิ่งก้านสาขาของต้นไสเนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะ
แล้วดูสิคะชาวบ้านเอ่ยเจ้าหน้าที่เอ่ยเขาก็แงนมองดูแบบนี้
ซึ่งชาวบ้านเขาร่วมกันอนุรักษ์ผืนป่าแห่งนี้ให้เป็นป่าต้นน้ำ
ถือว่าเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์มีพื้นที่หลายหมื่นไร่เลยนะคะ
แล้วหลายปีที่ผ่านมาไม่ค่อยเจอกับไฟป่า
ทำให้พึ่งหลวงอบพยพเข้ามาสร้างรังในช่วงฤดูแรงของทุกปี
แล้วปกติแล้วเนี่ยพึ่งเขาก็จะมาทำรังรวมกันอยู่บนต้นไสต้นเดียวนะ
แต่ว่าปีนี้มันพิเศษกว่าปีอื่นเพราะอะไร
พึ่งหลวงป่าเหล่านี้เขาหนีควันจากไฟป่ามาไง
ก็เลยมีฝูงพึ่งมาทำรังเยอะกว่าทุกปีเลยนะคะ
โดยป่าเหนือน้ำตกแม่ปายก็ยังมีทานน้ำตก มีบ่อน้ำพุร้อน มีน้ำไหลตลอดทั้งปีเลยค่ะ
รวมถึงพื้นที่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์
มีสัตว์ป่าหลายชนิดเข้ามาอาศัยหากินเป็นจำนวนมาก
ทีนี้เนี่ยพอมาแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์แบบนี้แล้ว
ทางอบตหัวเมืองเขาก็เตรียมที่จะพัฒนาพื้นที่ตรงนี้นะคะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวศึกษาธรรมชาติต่อไปด้วยนะคะ

ดูสิฮะทุกกิ่งก้านเลยทีเดียวนะฮะ